เหตุการณ์กราดยิงอย่างโหดเยี่ยมที่โคราชเนี่ยค่ะคนร้ายเป็นทหาร
ไปเอาอาวุธสงครามในค่ายทหารแล้วก็ไปก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
แน่นอนมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชา
โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาระดับสูงอย่างผู้บัญชาการทหารบก
ว่าจะแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้อย่างไร
เมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาแถลงแล้วก็แถลงทั้งน้ำตา
คือระหว่างการแถลงพบทบก็ยอมรับเลยว่าเหตุการณ์นี้สาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ
ทหารชั้นผู้น้อยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชา
ดังนั้นหลังจากนี้จะต้องมีการสะสางปัญหาหลายอย่าง
ภายในสามเดือน อันนี้คือภาพการแถลงของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวาน แถลงยาวเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีน้ำตาไหลด้วยอะค่ะ
วันนี้ค่ะพบทบไปร่วมทดสอบสมรรถภาพกำลังพล
เมื่อช่วงเช้าแล้วทีมข่าวของเราก็ตามไปคุยด้วยนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มีภาพมาด้วยนะคะครับทดสอบสมรรถภาพกำลังพล
ก็มีหมาไปด้วยค่ะเป็นพันเยอรมันเชฟเพิร์ดชื่อว่าซีบร่า
ปี จากหมวดสุนัขทหารกองบัญชาการกองทัพบกก็มาเดินออกกำลังกาย
เสร็จปุ๊บก็ขึ้นบนห้องทำงานแล้วก็เขียนข้อความ
ระบายความรู้สึกของตัวผบทบเองอะนะคะ ส่งต่อให้คนใกล้ชิด
นี่จูงสุนัขนะคะเจ้าซีบราตัวนี้
ในข้อความที่พบทบเขียนใส่กระดาษให้คนใกล้ชิด
แล้วก็ส่งต่อให้สื่ออะค่ะ มีข้อความในลักษณะที่ว่า
สุนัขทหารยังรู้จักสำนึกบุญคุณ
กองทัพบกรู้สึกรักและหวงแหนมีความรับผิดชอบ
ในสิ่งที่ถูกฝึกมาให้ปฏิบัติหน้าที่ซีบร่าเขาไม่เห่าพร่ำเพื่อ
มีมารยาทและมีความรับรู้ถึงความรู้สึกของมนุษย์
เจ้าซีบร่าสุนัขทหารตัวนี้ถ้าพิมพ์ทวิตเตอร์เป็น
เล่นเฟซบุ๊กเล่นไอจีได้คงสนุกแน่ ถ้าเจ้าซีบราอ่านหนังสือออก
มองเห็นพวกที่โพสต์ข้อความสร้างให้เกิดความเกลียดชังกัน
ระหว่างเพื่อนมนุษย์โพสต์ข้อความชังชาติ
และเจ้าซีบร่าก็คงอยากเป็นซีบร่าเหมือนเดิมคงกลัวที่จะกลายเป็นมนุษย์พวกนั้นนี่
ก็ไม่รู้จะสื่อความหมายไปถึงการแถลงข่าวเมื่อวานของท่านหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่แถลงข่าวเสร็จมีหลายเรื่องหลายราว
ใช่นักข่าวถามเลยว่าท่านจะลาออกไหม
ท่านก็บอกว่าท่านก็จะอยู่จนเกษียณ

เดี๋ยวจะสะสางปัญหาของกองทัพที่มีอยู่

ก็ยังออกมาในแง่ที่ก็ยังมีโจมตีท่านอยู่
ใช่ค่ะคือท่านก็บอกเลยว่า
คือตอนนี้ครอบครัวปิดมือถือหนีกันทุกคนเลยนะคะ

ท่านพบทบบอกเลยนะคะคือคนในครอบครัวปิดมือถือเลย

เพราะว่าโซเชียลโจมตีว่าไม่รับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น
แล้วที่ต้องร้องไห้ขณะแถลงข่าวนั้น
เป็นการร้องไห้ที่มาจากความรู้สึกข้างในจริง
ผมอาจจะเป็นคนมีลมอ่อนไหวกับเรื่องที่มันมีความ ละเอียดอ่อน
และมัน มัน ความสูญเสีย สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดก็คือการสูญเสีย ผู้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่าเขาพลทหารเมธีเขาไม่ได้รับคือไม่มีใครกล่าวถึงเขา
ว่าเขาตายขณะปฏิบัติยืนยาม

ผมถามว่าถ้าหละหลวมมันจะมียืนยามรักษาการอยู่ไหม
ผมถามว่าผู้สื่อข่าวผมเห็นหน้ากันทุกวัน
เดินเข้ามาหาผมผมจะรู้ไหมว่าผู้สื่อข่าวจะเอาปืนมายิงผมคนทำงานอยู่ด้วยกันเห็นหน้ากัน ใครจะไปรู้ใครจะไปเฉลียวใจ เห็นหน้ากันทุกวัน อืมท่านก็
หมายถึงเหตุการณ์ที่คนร้ายหลังจากไปก่อ

กันตายไปแล้วแล้วก็ขับรถมาปล้นปืนที่ค่ายทหารที่
อันนี้เป็นทีมตรงของพบทบที่จะตั้งขึ้นมา
ชั้นผู้น้อยพลทหารเคยถูกผู้บังคับบัญชาเอารัฐเอาเปรียบเรื่องไหน
จากโครงการไหนอะไรยังไงจากนี้ไปร้องที่พบทบโดยตรงเลยถูกต้อง
ทีนี้ค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีรายงานว่าผู้บัญชาการทหารบกสั่งให้พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สอง
มีคำสั่งให้พันเอกอุทัยแฝงกระโทกหัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบ
อดีตผู้บังคับกองพันที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามย้ายไปช่วยราชการที่กองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่สอง
และให้พันโททีเพิ่มพลผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบสามพันสาม ย้ายไปช่วยราชการที่กองกำลังพลทัพภาคที่สอง
ให้พันเอกสิริศักดิ์ บูรเจริญหัวหน้ากองข่าว
ให้พันโทพงพัฒน์เตือนขุนทศหัวหน้าฝ่ายกำลังพล
กองพลทหารราบที่หกรักษาราชการแทน

ลงวันที่วันนี้นะคะสิบสองกุมภาพันธ์
ก็เลยมีรายงานข่าวบอกว่าคาดว่าเป็นผลจากเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชนี่แหละ
ก็เลยมีคำสั่งเด้งคำสั่งนี้ออกมา
ทีนี้ค่ะอย่างที่พลเอกอภิรัตพบทบบอกว่า

อย่างที่บอกว่ามีคนร้องเรียนไปแล้ว
เรื่องของเบี้ยเลี้ยงทหารก็ส่งไปถามผู้บังคับหน่วยแล้วให้แก้ไขให้
ขั้นต้นจะลงโทษจะปรับย้ายนะคะอันนี้เรื่องของเบี้ยเลี้ยงทหารนะคะ
ครับ ก่อนหน้านี้ยกเลิกทีมฟุตบอลอาร์มี่ยูไนเต็ดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ดาห์นี้จะลงนามกับกระทรวงการคลังใช้ที่ราชพัสดุ
เป็นโครงการสวัสดิการเชิงพาณิชย์
นำเงินและรายได้กลับเข้าสู่กระทรวงการคลัง
เพื่อแก้ปัญหาที่หมักหมมมานานของกองทัพบก

เมื่อสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เซ็นยกเลิก
การจัดซื้อปืนสวัสดิการทุกชนิดของกองทัพบก
ต่อไปนี้เรื่องปืนเนี่ยสำคัญพบทบบอกว่า
ใครจะซื้อปืนสวัสดิการจากภายนอก
ใครจะซื้อปืนสวัสดิการภายนอกจากหน่วยงานไหน
ผู้บังคับบัญชาชั้นในพล

เสนาธิการทหารบกเท่านั้น

ในเรื่องของการซื้อปืนสวัสดิการภายนอกจากหน่วยงานต่าง
ป้องกันการเปิดโอกาสให้กำลังพล
หรือพ่อค้าซื้อขายอาวุธกันได้ง่าย
ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าจะเอาจริงนะคะ

ต้องคืนบ้านพักให้ทางราชการนะคะ
บางคนอยู่ยาวเกษียณไปแล้วยังอยู่ต่อค่ะ

ตายเลยว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เหลืออีกสองอาทิตย์นะคะ
เกษียณแล้วยังอยู่เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะต้องออกพบทบบอก
ครับ โครงการบ้านสวัสดิการหรือการกู้เงินอันเนี้ย
ที่คาดว่าเป็นปมต้นเหตุของคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยครับ
ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างหน่วยทหารกับพ่อค้าที่มีการวิ่งเต้นอะไรต่างเนี่ยนะ
พบทบบอกว่ารู้ข้อมูลทั้งหมด
อีกสามเดือนต่อจากนี้ตั้งแต่ระดับในพล ครับ
ไปจนถึงระดับพันเอกหลายคนไม่มีงานทำแน่เพราะได้ข้อมูล